เรื่องของคนเลี้ยงวัวมาดูคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องนี้ มีผู้ชายอยู่คนนึงคือเขาอยู่นครสวรรค์เป็นคนนครสวรรค์
ก็มารับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งตกลงค่าจ้างกันเสร็จสับเดือนละ หกพัน บาทนะคะ
แต่ว่า สาม เดือนผ่านมา สาม เดือนนายจ้างเนี่ยให้ใช้แค่วันละ ห้าสิบ บาท
ไม่ได้เงินเดือนเต็มเลยค่ะสุดท้ายตัดสินใจไม่เอาละไม่ทำแล้ว
กลับบ้านดีกว่า เดินนะคะจากอุทัยธานีจะไปนครปฐมค่ะ ฮะ
บ้านอะไรเขาเรียกบ้านอะไร เนี่ยค่ะ เดินมา เดินมา เรื่อยๆนะคะ ตำบล ตำบล
จากอุทัยธานีจะไปนครสวรรค์จะกลับบ้าน จะกลับบ้าน
ระยะทางจากสองจังหวัดเนี่ยมันก็ประมาณเกือบร้อยนะ
เกือบร้อย กิโลเมตรไม่มี เงินก็ต้อง เดินค่ะ ตำบลนครสวรรค์ อืม
จากอุทัยจะไปนครสวรรค์นะคะพลเมืองดีคนหนึ่งเห็นเข้าก็เลยช่วยเอาน้ำให้กิน
เอาข้าวให้กินแล้วให้ค่ารถกลับบ้านค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณบุญเรืองอายุ สี่สิบ ปี
ก็เล่าเรื่องนี้ให้เราฟังเนี่ยค่ะคือตามเส้นทางที่เขาเดินนะคะ
เป็นคนนครสวรรค์สามเดือนที่แล้วนายจ้างคนบ้านเดียวกันนี่แหละ
จ้างให้เขาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งก็คือจะตะเวนเลี้ยงไปตามจุดต่าง
พื้นที่ต่างในนครสวรรค์แล้วก็จุดใกล้เคียงนะคะ
ก็ตกลงค่าจ้างกันให้เดือนละหกพัน ทำเข้าจริงๆนายจ้างให้ใช้วันละห้าสิบบาท
แล้วขู่ด้วยถ้าหนีจะไม่ให้เงินส่วนที่เหลือ
จะไม่ให้แม้แต่บาทเดียวล่าสุดก็ย้ายเป็ดไปเลี้ยง
ไม่ได้เงินเดือนเต็มเลยก็ทนไม่ไหวอะค่ะ
ตัดสินใจทิ้งงาน ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า
ก็ไม่มีตังค์ก็เดินแบบนี้ค่ะเดินจากอำเภอลานศักดิ์ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบแปด
เดินมาได้ประมาณสี่สิบกิโลก็เดินไม่ไหว
หยุดนอนพักที่ป้อมตำรวจที่ตำบลหนองสะอำเภอทัพทันจนกระทั่งมาเจอคนใจบุญ
เอาน้ำมาให้เอา ขนม เอาข้าว มาให้ตำบลอะไรอะตำบลอะไร
แล้วก็ให้เงินค่ารถ กลับ นครสวรรค์ค่ะตำบลอะไร
ผมก็งงว่าทำไมเขาไม่ยอมจ่าย ครับให้เบิก ให้เบิกวันละห้าสิบบาทครับ ครับผมจริงๆเขาตั้งค่าแรงให้ผมนี่เดือนละหกพันครับ สามเดือนครับผมก็เขาบอกว่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้จนสามไม่ไหวแล้วครับสามเดืออ๋อ แล้วเขาให้วันเท่าไหร่ให้ใช้วันเท่าไหร่ อืม แล้วนานเท่าไหร่มาแล้ว น แล้วเขารู้ไหมเนี่ยเราเราออก
มาเนี่ย ผมออกมาผมขอร้อยหนึ่งก็ยังไม่ให้เลยครับบอกว่าถ้าเองออกบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่ให้

ใช่ครับโอ้ไม่อยู่แล้วครับ